หลายข่าวที่เรานำเสนอไปเราทำได้แค่เป็นสื่อกลาง
นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นทุกมุม
อย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกันครอบครัวหัวร้อนนะ
ครอบครัวนี้ดังมาน่าจะสักสี่ห้าปีแล้ว ใช่ค่ะ
คือจะมีคู่สามีภรรยาแล้วก็มีเหมือนเป็นคนงาน

อยู่ในนี้คุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้ใช่ไหม
จำคนในคลิปนี้ได้ใช่ไหมครับ
มีทั้งตัวสามีมีทั้งตัวภรรยาแล้วก็จะมีคนถือถือมือถือเนี่ยถ่ายอยู่
วิรกรรมมากมายครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีเท่าไห
เขาก็เลยตั้งขนานนามว่าครอบครัวหัวร้อน
แล้วล่าสุดพวกเขาถูกกล่าวหาว่าไปค้างค่าเช่าครับ

วิรกรรมตอนที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ยอีกเพียบเลยนะ

ไปเช่าหอพักแห่งหนึ่งครับไปก่อความเดือดร้อนให้กับคนเช่าคนอื่น
อะไรบ้างล่ะเอาลูกลงมาอาบน้ำหน้าตึก
อันนี้ไม่เท่าไหร่เอาจานลงมาล้างหน้าตึก
เครื่องซักผ้าส่วนกลางของหอพักแต่ว่าดันเอาผ้ามาซักเจ็ดโมงเช้า

เอาแล้วระหว่างวันไม่ให้คนอื่นเอาไปซักเลยเหรอ?

ใครมาเอาผ้าของพวกเขาไปเนี่ยออกจากเครื่องไปเนี่ย
เขาก็จะไม่พอใจ มีการโยนผ้าอนามัยใช้แล้ว ฮะ

ดอมอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริง

เอาที่นอนเหม็นฉี่ไปตากที่บ้านหลังห้องคนอื่น
พอเจ้าของห้องบอกให้เอาออกไป
ครอบครัวนี้ก็ไม่พอใจยกพวกมาหาเรื่อง

ที่สำคัญเลยคือไปค้างค่าเช่าเขาเป็นพันนะฮะ
เจ้าของหอเนี่ยติดป้ายเตือนไว้แล้ว
ครอบครัวหัวร้อนครอบครัวนี้ก็ไม่พอใจอีก
ไปทิ้งข้าวของแล้วก็ขยะไว้เต็มห้องเลยนะนี่

แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ

ได้พูดคุยกับคุณมอสคุณมอสอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็อยู่ห้องติดกับครอบครัวหัวร้อนนี่แหละ
คุณมอสเองก็โอ้โหมีปัญหาเหมือนกันกับครอบครัวหัวร้อน
เขาเล่าแบบนี้ว่า แฟนเขาเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวหัวร้อน

อย่างวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาครับ
นายพยอมนะเป็นสามีของไอ้ฝั่งครอบครัวหัวร้อนเนี่ยถือเหล็กมาเลย
มาเคาะหน้าห้องโป๊กให้ออกมาเคลียร์กัน

ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
เพราะฝั่งคุณมอสกับแฟนก็กลัวเรื่องความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน
เจ้าของหอพักก็บอกว่าครอบครัวหัวร้อนค้างค่าเช่ามาสองเดือนรวมเป็นเงินหมื่นสอง
เจ้าของหอพักบอกว่าตอนนี้ถอดใจแล้วนะไอ้หมื่นสองคงไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่าไอ้ครอบครัวหัวร้อนเล่นหายเงียบไปไม่ติดต่อมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังเพื่อนข้างห้องของครอบครัวหัวร้อนหน่อยฮะ
เขาก็แบบ หาแต่แบบยังไงพี่ด่าอย่างนี้มึงอย่ามาปากดีอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับหนีไปแล้วค่าห้องก็ไม่จ่าย
โอ้โหนี่คุณมอสเล่าเลย โอ้คุณมอสก็สักเต็มตัวเลยนะ เออ
ครับ ทีมข่าวครับทีมข่าวของเราโทรไปคุยกับครอบครัวหัวร้อนซะหน่อย

อยากฟังนี่รอฟังรอ
คือเมื่อสักครู่ผมบอกไปว่า ค้างค่าเช่าอยู่สองเดือนใช่ไหม

ฝั่งครอบครัวหัวร้อนบอกว่าเขาเช่าอยู่แค่เดือนเดียวเอง
แล้วที่เหลือ ที่เหลือเนี่ยให้ลูกน้องที่ทำงานก่อสร้างมาอยู่แทน
ส่วนเรื่องวิรกรรมต่างนานาไม่จริงเลย
ที่นอนเหม็นฉี่ไป ตาก ผ้าซักไว้ ที่นอน เหม็นฉี่ไปตาก ไปซักผ้าตั้งแต่เช้าเย็นเย็นก็ไม่จริง

บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวขอปรึกษาปรึกษาสามีก่อน
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ้ยสรุปตอนนี้เราจะเรียกพวกคุณว่าเป็น

ไม่ใช่ตัวเราอะค่ะก็ให้เขาหาหลักฐานมายืนยันดีกว่า
ว่าเป็นตัวเราหรือเป็นครอบครัวเราดีกว่าค่ะ
ไปอยู่ที่อื่นมีคนเดือดร้อนอีกไหมพี่หรือว่ายังไง
ไม่มีนะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็นานมากแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร เป็นครอบครัวของ
เย็นไหมตอนนี้ว่าหัวร้อน อ่าไม่ไม่ไม่มีเหตุ
เก่าๆแน่นอนค่ะเพราะว่าปวดหัวมากแล้วค่ะแบบเดิมๆ เขาก็พูด ชี้แจงดีนะ อ๋อ ค่ะ เออ ใช้คำพูดคำจา

อย่าเรียกว่าครอบครัวหัวร้อนหัวเย็นเลยขอเป็นชาวบ้านธรรมดา
ก็บอกปวดหัวแล้วกับเรื่องเดิมก็ปวดหัวแล้วนะ

พูดถึงครอบครัวหัวร้อนเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะจำได้
คือมีวิรกรรมมาตั้งแต่ สองห้าหกศูนย์ นู่นน่ะที่จังหวัดนนทบุรี
ขับรถไปปาดหน้าคนอื่นครับแล้วตัวลูกชายเนี่ย
ยกเท้าใส่คู่กรณีแล้วก็มีการทะเลาะวิวาดกัน

แล้วก็สร้างวิรกรรมเรื่อยมาจนล่าสุด
ก็นี่แหละฮะที่เรารายงานให้ฟังก็คือ
ค้างค่าเช่าแต่เราไม่ตัดสินนะ
เรานำเสนอจากทุกมุมให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ ค่ะ